ชาวบ้านนะครับไปเจอพระสงฆ์สองรูป

เก็บทรงไม่อยู่ ค่ะ

ขอตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ท่านทั้งสองรูปหน่อย

เบาเบาเร็ว
แรงกว่านี้ เดี๋ยวผม โอเค

ครับ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด

พระรูปหนึ่งปริมาณแอลกอฮอลหนึ่งร้อยห้าสิบแปดมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
ส่วนอีกรูป หนึ่งร้อยสิบเอ็ด มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์แน่นอนครับ
เกินกว่าที่กฎหมายกำหนดทั้งคู่
กฎหมายกำหนดไว้ที่ ห้าสิบ มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
สาเหตุที่ตำรวจต้องให้พระทั้งสองรูป

เพราะว่าก่อนหน้านี้ได้รับแจ้งจากชาวบ้านว่ามีรถคันหนึ่ง
คุณตำรวจขับสายไปสายมาอยู่บนถนนในเขตเทศบาลเมืองวารินชำราบ
คาดว่าคนขับน่าจะเมาสุรา
ตำรวจก็นำกำลังเข้าสกัดจับนะครับ
ได้ที่สี่แยกหลังตลาดสดเทศบาลวารินชำราบ

เอ้า คนขับรถเป็นพระนี่
ชื่อพระสุธิพันธ์นามนตรี
ส่วนพระที่นั่งโดยสารมาด้วยชื่อพระมนชัยแสงจันทร์
ทั้งคู่นะครับเป็นพระลูกวัดแห่งหนึ่งในตะบนกุฎลาศอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีครับ
ก็เลยนำตัวไปตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์เหมือนที่เห็นในคลิป
สอบถามพระทั้งสองรูปเล่าแบบนี้บอกว่า
ได้รับกิจนิมนต์นะครับ จากเพื่อนสนิทอยู่ที่ตะบนโพใหญ่อำเภอวารินชำราบให้ไปฉันเพล นะครับ
ก็เลยขับรถยนต์ออกไปตั้งแต่ช่วงสาย
ระหว่างนั้นโยมเพื่อนเนี่ยนำเครื่องดื่มบำรุงกำลังยี่ห้อหนึ่ง มาให้กินสามขวด มาให้กินสามขวด
นั่งดื่มกันจนเย็นโดยอ้างว่าไม่รู้ว่ามีฤทธิ์มืนเมาครับ
ตำรวจจึงนำตัวพระทั้งสองรูป
แล้วก็ควบคุมตัวคนขับไปดำเนินคดีในข้อหาขับรถขณะเมาสุรา
รอส่งฟ้องศาลเช้าวันนี้ส่วนอดีตพระที่เป็นผู้โดยสารมาด้วย
ก็ปล่อยตัวกลับบ้านไป นะครับ ฮะ อืม โอ้จับสึกเลยนะฮะ ค่ะ